อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนักศึกษา
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เพชรบุรี
ตกจากอาคารเรียนสูงแปดชั้นเป็นนักศึกษาชายนะครับ
โดยเพื่อนของนักศึกษาชายบรายนี้บอกว่า
เห็นว่านักศึกษาชายรายนี้ปีนหน้าต่างออกไป
เพื่อไปหยิบไฟแชคที่ตกอยู่บนระเบียง
จากนั้นนักศึกษาชายรายนี้ก็พลัดตกจากอาคารเรียนนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายนัทธวุฒิพึ่งโพทอง

เป็นนักศึกษาโปรแกรมดนตรีสากลชั้นปีที่๑
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบสภาพศพนอนหงาย
ทางเท้าด้านหน้าอาคาร สามสิบสาม มีเลือดออกที่ศีรษะ
ว่าขณะที่ตกลงมาศีรษะฟาดกับพื้นทางเท้านะครับ
พื้นระเบียงชั้นแปดมีรอยแผ่นฝ้าทะลุเป็นช่องใหญ่
โดยคาดว่าเป็นจุดที่ผู้ตายนั้นตกและก็ทะลุลงมานะครับ
จากการสอบสวนเพื่อนของผู้ตายก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
พวกเขาพร้อมผู้ตายได้มาซ้อมดนตรีกันที่ชั้นเจ็ด
เพื่อจะแสดงในงานวันรับน้องใหม่วันพุธที่จะถึงนี้แล้วนะครับ
โดยผู้ตายเป็นนักร้องนำของวง
หลังมีการพักซ้อมกลุ่มนักดนตรีทั้งสี่คน
เดินขึ้นไปที่ชั้นแปดเพื่อจะไปสูบบุหรี่กัน

เพื่อนอีกคนจึงบอกว่าเดี๋ยวจะเดินลงมาเอาที่ชั้นเจ็ด
ขณะที่รออยู่นั้นนายนัทธวุฒิผู้ตายเปิดหน้าต่างออกไป
เห็นมีไฟแชคตกอยู่ที่ระเบียงพอดี
ก็เลยอาสาปีนหน้าต่างออกไปนะครับแล้วก็โหนตัวเอื้อมมือไปหยิบไฟแชค
และเกิดมือหลุดจากวงกบหน้าต่าง
จึงทำให้ตัวของนายนัทธวุฒิตกลงทะลุฝ้าที่ระเบียง
และตกลงไปที่พื้นชั้นล่างนะครับ
เพื่อนอีกสามคนรีบลงลิฟต์มาดู
ก็เพราะว่านายนัทธวุฒินอนพลิกตัวด้วยความเจ็บปวด

แต่ว่าสักพักหนึ่งก็แน่นิ่งไปครับ
ขณะที่นายทูลพึ่งโพทองผู้เป็นพ่อและญาติญาติทราบเรื่อง

แล้วก็ยังติดใจกับสาเหตุของการเสียชีวิตของลูกชายนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกอัธพลพงสุพรรณพงสุพรรณ
ภูมิกับการสพเมืองเพชรบุรีบอกว่า
จะต้องส่งศพไปผ่าพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิต
ตลอดจนชนะสูตรว่ามีบาดแผลที่เกิดจากสาเหตุอื่นอีกหรือไม่
รวมทั้งได้ให้พิสูจน์หลักฐานเก็บรอยนิ้วมือในที่เกิดเหตุนะครับ
ตามคำบอกเล่าของเพื่อนผู้ตาย

เพื่อจะเก็บไฟแชคที่ตกอยู่ไว้จริงหรือไม่
แล้วก็เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
รวมทั้งต้องมีการสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์

และเพื่อนคนอื่นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
หรือว่ามีเหตุทะเลาะวิวาดกันก่อนหรือไม่นะครับ